คุณแม่ท่านหนึ่งที่จังหวัดลำปางนะคะออกมาร้องสื่อ
แล้วก็วอนขอความเป็นธรรมกับตำรวจลำปางด้วยนะคะ
เขาบอกว่าลูกชายของเขาถูกวัยรุ่นห้าคน
รุมกระทืบหน้าผับที่ลำปาง
ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ย

แต่ลูกจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนทำ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยออกมาเรียกร้องแบบนี้นะคะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจโรงพักเมืองลำปางรับแจ้งเหตุ
มีคนถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมฟุตบาทหน้าสถานบันเทิงชื่อดังแห่งหนึ่ง
ริมถนนท่าคราวน้อยก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พบผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปีนอนสลบไม่ได้สติ
ชื่อว่านายพิษนุชัดชัยชมพูหรือว่านายเบิร์ต
คือที่หัวเนี่ยมีศีรษะที่ศีรษะเนี่ยนะคะ
มีบาดแผลแล้วก็อาการปูดบวมอาการสาหัส
ทีนี้สอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยถูกผู้ชายสักประมาณห้าคนรุมทำร้ายร่างกาย
เพื่อนของผู้บาดเจ็บบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยทั้งคู่ไปดื่มกินที่ผับแห่งนี้แหละค่ะ
รับว่าก็เมาด้วยกันทั้งคู่แล้วค่ะ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยพอเมาแล้วก็จะมีลักษณะอย่างหนึ่งนะ
อยู่ไม่นิ่งค่ะชอบไปชนแก้วโต๊ะนู้นโต๊ะนี้โดยเฉพาะโต๊ะผู้หญิง
พอสักพักหนึ่งก็ทำแก้วแตกแล้วเดินออกไปสูบบุหรี่ข้างนอก
จังหวะที่เดินออกไปสูบบุหรี่นี่แหละถูกวัยรุ่นห้าคนมารุมทำร้ายร่างกาย
เมื่อวานนี้ค่ะแม่ของคนที่บาดเจ็บก็เปิดเผยอาการของลูกชายนะคะ
ว่าตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วแล้วก็ลูกชายออกจากโรงพยาบาลลำปาง
มาพักฟื้นที่บ้านแล้วแต่แพทย์ยังคงให้เฝ้าสังเกตอาการอยู่นะคะ
เพราะว่าจุดที่ได้รับบาดเจ็บมากที่สุดก็คือบริเวณศีรษะ
อาการบวมมากตอนนี้มีเบ้าตาช้ำปากแตกรอยฟกช้ำตามร่างกาย
ยังคงมีปรากฏอยู่ตอนนี้ลูกชายยังบ่นว่ารู้สึกเวียนหัวอยู่นะคะ
ตอนที่ลูกชายเห็นครั้งแรกเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยโอ๊ยคุณแม่บอกว่าตกใจเลยนะ
มีสายเครื่องช่วยหายใจลูกชายอยู่ในหอผู้ป่วย
วิกฤตชั้นสี่ของโรงพยาบาลลำปาง
ตอนแม่เห็นครั้งแรกเนี่ยเข่าแทบสุดกินไม่ได้นอนไม่หลับ
ตอนนี้แพทย์ได้เอาอุปกรณ์ต่างออกแล้ว
แล้วก็มีการเอ็กซาเรย์สมองเบื้องต้น
พบว่าอาการปลอดภัยก็เลยให้กลับพักฟื้นที่บ้าน
จากการสอบถามลูกชายคุณแม่บอกว่าลูกชายจำอะไรไม่ได้
ว่าใครเป็นคนทำร้ายร่างกายเพราะว่าเมามาก
ฟื้นขึ้นมาก็ยังถามว่าอยู่ที่ไหนมาอยู่โรงพยาบาลได้ยังไงเอาล่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้
เรียกร้องสื่อมวลชนแม่เรียกร้องให้ตำรวจ
รีบจับกลุ่มแก๊งวัยรุ่นห้าคนที่ทำร้ายร่างกายลูกชาย
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะคะ